สำหรับนางเอกหน้าสวยซีริต้าเจนเซ่น
ก่อนหน้านี้นะคะเขาออกมาประกาศลดสถานะความสัมพันธ์กับแรปเปอร์หนุ่มสุดเท่
อย่างขันเงินเนื้อนวลเหลือเป็นเพียงแค่เพื่อนกันเท่านั้น
ล่าสุดค่ะฝ่ายชายก็ออกมาเปิดเผยนะคะว่าตอนนี้ยังคงทำใจไม่ได้
ต้องรอให้เวลาเนี่ยเยียวยาส่วนอนาคตนั้นจะรีเทิร์นหรือเปล่า

กลายเป็นอดีตคู่หวานไปซะแล้วล่ะค่ะ
สำหรับคู่ของนางเอกหน้าสวยริต้าศรีริต้า
และนักร้องหนุ่มมาสเท่ขันเงินเนื้อนวล
ทั้งที่ก่อนหน้านี้มีแววจะสละโสด

ทดแทนบุญคุณพ่อแม่เมื่อปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมา
แต่แล้วเมื่อศึกออกมาก็ต้องพับโครงการวิวา
เนื่องจากฝ่ายนางเอกสาวประกาศยุติความสัมพันธ์

ล่าสุดขันเงินและสมาชิกวงไทเทเนียม
ได้มาร่วมกิจกรรมเวิร์คชอปให้กับน้องที่สนใจการทำเพลงแรป
ผ่านกิจกรรมไทยเทแรปบูธแคมป์
ก็ได้อัปเดตว่ายังอยู่ในช่วงทำใจ
แต่ก็ยังมีการพูดคุยกับสาวริต้าผ่านการแชทตามปกติ

และพร้อมกลับไปสารสัมพันธ์เสมอค่ะ
ตอนนี้ก็เรียกว่าใช้เวลากับตัวเองครับ
แล้วก็ให้เวลากับลิต้าด้วยครับผม
ก็คุยก็เป็นทำสารทุกข์สุขดิบไปเรื่อยครับ

ก็ทำอะไรบางทีก็ส่งรูปไปให้เขาดูบ้าง

ไม่ครับเพราะเราไม่ได้โกรธอะไรกันครับ

ผมว่าจริงแล้วที่ห่างกันก็อาจจะเป็นเพราะเวลา
เพราะฉะนั้นก็ให้เวลาเป็นเครื่องบ่งบอกดีกว่า

เพราะว่าจริงแล้วเป็นการตัดสินใจของน้องเขาครับ
เพราะฉะนั้นผมก็ใช้ชีวิตไปเรื่อยให้เวลาเขา

ก็ไปเรื่อยครับดูใช้เวลาครับ

ไปทำในสิ่งที่ตัวเองฝันและที่ตัวเองรัก
ก็อนาคตเป็นไงก็เดี๋ยวรอกันดูกันไปครับ